นี้มีผู้หญิงคนนึงค่ะต้องไปแจ้งความเพราะว่าถูกลวนลามบนรถตู้
มันอยู่ที่ว่านอกจากจะถูกลวนลามแล้วเนี่ยนะคะ พอไปแจ้งความตำรวจบอกว่าอ๋อนี่ไม่ใช่เขตรับผิดชอบ ให้ไปแจ้งที่สภคลองหลวงนะจ๊ะ ต้องนั่งรถกลับไปเหรอ เธอก็เลยหวั่นว่าแล้วคดีนี้มันจะคืบหน้าไหมเลยตัดสินใจมาร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
ทุมธานีซะเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติงานสรรพากรด้วยนะ อันนี้ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะ นางสาวนกเล่าให้ฟังบอกว่าวันพุธที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
นั่งรถตู้โดยสารสายกรุงเทพลบบุรีบริเวณเบาะคู่ฝั่งขวาหลังสุด
ขึ้นมาจากอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มาทำงานในกรุงเทพระหว่างทางเนี่ยเธอเผลอหลับ
แต่สักพักอยู่อยู่ต้องสะดุ้งตื่นเลยเพราะว่าผู้ชายที่นั่งข้างข้างอะ
เอามือล้วงเข้าไปใต้กระเป๋าแล้วจับหว่างขาเธอ
เธอตกใจมากก็เลยร้องตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วก็โทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ
ซึ่งระหว่างทางคนร้ายเนี่ยพยายามจะเปิดประตูรถหลบหนี
แล้วก็กักตัวไว้ไม่ให้หนีไปจากรถได้ พอรถไปถึงท่ารถปุ๊บ
เธอก็แจ้งตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกรณ์เลยนะแล้วก็พาคนร้ายไปโรงพักด้วย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าแจ้งที่นี่ไม่ได้ต้องไปแจ้งที่สพคลองหลวง
เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็บอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า

เธอบอกว่างงงงมากว่าเอ๊ะปกติแล้วเวลามาแจ้งความแล้วเป็นแบบนี้

ไม่เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
แล้วก็แค้นใจด้วยที่คนร้ายเนี่ยถูกปล่อยตัวไปดื้อ

ทั้งที่อยู่ตรงหน้านี้แล้วมีพยาน
และคนร้ายเองก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงด้วย
ก็แจ้งว่าเกิดแถวคลองหลวง เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่รับเรื่อง ให้ดิฉันอะมาแจ้งความ

ค่ะแต่ก็ได้รับการปฏิเสธเขาบอกว่า
ไม่ใช่พื้นที่เขาคือดิฉันไปเพื่อจะหวังพึ่งอะค่ะ
แต่คือกลับไม่ได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ผู้ร้ายโดนปล่อยตัว
นางสาวนกยังเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าเธอตัดสินใจเข้าร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนา
เพราะว่ากลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้าแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
ซึ่งนางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาก็รับเรื่องเอาไว้นะคะ
แล้วก็มีการประสาน พันธุ์ตำรวจเอกสุพิษโคนพันธ์
รักษาราชการแทนผู้กำกับการสภคลองหลวงเพื่อเร่งสอบปากคำนางสาวนก
แล้วก็รวบรวมหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับนายสุรเดชแดงน้อยเอาบอกชื่อเลย
วัย สี่สิบสี่ ปี เป็นชาวยโสธรในข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
โดยใช้กำลังประทุษร้ายซึ่งบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
และจากการตรวจสอบก็พบว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยเคยมีประวัติถูกดำเนินคดีลักทรัพย์กระทำอนาจารย์
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศบนรถโดยสารเจ็ดคดีแล้วนะคะ ทำไมยังลอยนวลอยู่ได้เนี่ย
เบื้องต้นผู้กำกับการสพคลองหลวงสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งจับกลุ่มมาดำเนินคดีโดยเร็วแล้ว
เพราะว่าถือเป็นภัยร้ายต่อผู้หญิงจริง